ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานประกาศผลรางวัลโทรทัศน์ทองคำ
ครั้งที่สามสิบเอ็ดรางวัลนี้เนี่ยเป็นรางวัลที่มอบให้กับบุคคลทั้งเบื้องหน้า
และเบื้องหลังในวงการโทรทัศน์และแน่นอนค่ะ
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีของเราก็คว้ารางวัลมากับเขาเหมือนกันนะคะ ปรบมือค่ะ
โดยสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีของเรานะคะสามารถคว้ารางวัลสถานีส่งเสริมรายการข่าวดีเด่น
โดยมีคุณบุ๊คสุบสกุลพันธ์ดีผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี
เป็นตัวแทนขึ้นรับรางวัลค่ะซึ่งผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีรวมถึงคุณใบตองของเราเนี่ย
ก็บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภูมิใจนะคะและกำลังใจสำหรับเป็นกำลังใจสำหรับคนทำงาน
ให้มีพลังสร้างสรรค์ผลงานสู่หน้าจอเพื่อคุณผู้ชมต่อไปค่ะ
ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนข่าวนะครับเพราะว่ารางวัลที่ได้รับคือรางวัล สถานีส่งเสริมรายการข่าวดีเด่นนะครับ
ไทยรัฐทีวีเป็นช่องน้องใหม่นะคะแต่ว่าได้รับเกียรติได้รับรางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ
แล้วก็เป็นกำลังใจที่จะทำให้พวกเราพยายามพัฒนางานต่อไปด้วยค่ะ
สัญญาว่าเราจะพัฒนางานข่าวของทางไทยรัฐทีวีให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อแฟนข่าวไทยรัฐทีวีทุกๆคนค่ะ

ใช่นะคะถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีเลยก็ว่าได้
ในขณะที่รางวัลประเภทละครก็ไม่พลิกโผล่ค่ะ
รางวัลดาราสนับสนุนชายดีเด่นได้แก่เมฆวินัย
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าอาจจะเป็นรางวัลสุดท้ายในชีวิตการเป็นนักแสดงเลยด้วยนะคะ
รางวัลดาราสนับสนุนหญิงดีเด่นตกเป็นของอายกมลเนธค่ะ
ฝากพระเอกหนุ่มวิกหมอชิดซีซีวัตรจากละครเรื่องขุนกระทิง
ก็คว้าดารานำชายดีเด่นไปครองค่ะ
ส่วนละครนาคีนะคะก็ไม่น้อยหน้า
ได้รับรางวัลละครดีเด่นไปตามคาด
และส่งผลให้นางเอกของเรื่องแต้วนัทพร
คว้ารางวัลดารานำหญิงดีเด่นไปอีกหนึ่งรางวัลด้วยค่ะ
รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ จะสื่อสาร
จะร้อยเรียงออกมาให้คนดูได้ดูมันยากอะ
แล้วมันกลายเป็นว่าได้รับผลที่มันเกินคาดขนาดนี้ค่ะ
มันก็เป็นอะไรที่ดีใจมากค่ะ
คือละครหนึ่งเรื่องมันไม่ใช่แค่คนคนเดียวแน่นอนครับ
มันเป็นศิลปะร่วมทุกคนครับทุกคนต้องขอบคุณ
อันนี้คือต้องขอบคุณว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องขอบคุณจริง